เจาะกันต่อนะฮะกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
วันนี้เจาะถึงเรื่องของนโยบายในการหาเสียงแต่ละพักต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
รวมถึงช่องทางในการที่จะหาเงินและนโยบายเนี่ย
มันจะมีความคุ้มค่าสอดคล้องสมดุลกันไหม
ติดตามการวิเคราะห์ในขีดเส้นใต้เมืองไทยจากอาจารย์สุภาพเลยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เห็นผลสำรวจเห็นโพลเห็นการคาดการณ์แล้วเนี่ย
เวลาที่เหลือเนี่ย จะเป็นเรื่องของนโยบาย
ว่าใครจะทำให้ประชาชนเชื่อได้มากกว่า ว่านโยบายเขาทำได้
ด่านดักนโยบายจะผ่านไหมอะไรคือด่านดักนโยบาย
โดยประสบการณ์การหาเสียงเลือกตั้ง
หลายครั้งที่ผ่านมาที่ผมผ่านมาอยากจะบอกว่า
นโยบายที่หาเสียงกันโครมโครมเนี่ย
ให้ทำใจว่ายากที่จะทำได้

และหลายนโยบายยากที่จะได้รับการหยิบยกขึ้นมาทำ

ด่านที่หนึ่ง เงินที่จะทำเนี่ยเอามาจากไหน
เมื่อวานเนี่ยเห็นก็เปิดเผยออกมาว่า
พักการเมืองแต่ละพัก ที่จะทำตามนโยบายหาเสียงเนี่ย
ต้องใช้เงินเท่านั้นเท่านี้ ไล่ดูทีละนโยบายของแต่ละพรรค
เอานี่ก่อนเลย นโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
แจกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย แจกหนึ่งหมื่นใช้งบ ห้าแสนหกหมื่นล้าน
แล้วเขาแจกแจงว่าเอามาจากสี่ช่องทาง ช่องทางไหนบ้าง
ประมาณการรายได้รัฐที่เพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองแสนหกหมื่น ล้าน
ภาษีที่ได้มาจาก ผลคูณต่อเศรษฐกิจจากนโยบายหนึ่งแสนล้าน
การบริหารจัดการงบประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้าน
การบริหารงบประมาณด้านสวัสดิการที่ซ้ำซ้อน เก้าหมื่น ล้าน
เนี่ยท่านผู้ชมก็จะเวียนหัวกับตัวเลขหน่อยแต่ทั้งหมดเนี่ย
คุ้มค่าไหม กกตเขาถึงให้ประเมินไง
ว่าคุ้มค่าไหมที่จะใช้เงินอย่างนั้นเนี่ย
คุ้มหรือไม่คุ้ม อ้าวเขาประเมินยังไง
พักเพื่อไทยชี้แจงว่า ความคุ้มค่าเนี่ยว่า
ประชาชนได้รับเงินดิจิตอลทั่วถึงที่มีเงื่อนไขเป็นประโยชน์สูงสุด
ต่อการกระตุ้นและการพัฒนาเศรษฐกิจ
เขาประเมินว่ามันจะเกิดการหมุนเวียนทุกพื้นที่ทั่วประเทศ เขาประเมินว่าจะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวอย่างเท่าเทียม
และสูงกว่าเม็ดเงินที่ใช้
ประชาชนทุกคนมีกระเป๋าเงินดิจิตอลจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อมาตรการการคลังในอนาคต
เพราะอะไรเพราะสามารถใส่โปรแกรม
เพื่อปรับปรุงเงื่อนไขในเงินดิจิตอลได้
ทำให้มาตรการการคลังมีประสิทธิภาพสูงสุด
ทำให้ประเทศเข้าสู่ระบบการเงินรูปแบบใหม่
ผ่านเทคโนโลยีล็อกเชนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินโลก
แล้วเขาประเมินว่าภาคธุรกิจจะได้อานิสงส์
จากกำลังซื้อของพักที่เพิ่มขึ้นอย่างเท่าเทียมทุกพื้นที่

แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นไปตามนี้ไหมล่ะ

ส่วนนโยบายอื่นของพรรคเพื่อไทยเนี่ยโอ้ดูตัวเลขแล้ว
ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบนโยบาย
ถ้าดำเนินการให้ครบเจ็ดสิบนโยบายในช่วงที่เทอมหนึ่ง
ปีของรัฐบาลเนี่ยถ้าเขาเป็นรัฐบาลนะ
วงเงินที่จะใช้อยู่ที่
ล้าน สามล้านล้านครับ
ทีนี้มาดูพักรวมไทยสร้างชาติบ้างพักที่เขาส่งลุงตู่เป็นนายก

ไม่เบานะครับใช้เงิน สองแสนห้าหมื่น ล้าน

ไฮไลท์ที่น่าสนใจเช่น ลดต้นทุน เกษตรกร
ต้องใช้วงเงิน หกพัน ล้านบาท
เพิ่มเงินสมทบภาครัฐเพื่อ
ใช้แรงงานในระบบประกันสังคมอันนี้ต้องใช้วงเงิน สองหมื่นเก้าพัน
ล้านบาท โครงการหนึ่งอำเภอ
ทุนการศึกษาอันนี้ปีหนึ่งใช้เท่าไหร่ล่ะ
พันล้านบาท กองทุนฉุกเฉินประชาชน
วงเงินสามหมื่นล้านบาท แล้วยังมีพวก
บัตรสวัสดิการ พลัส วงเงิน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้าน คนละครึ่ง
งเงิน สี่หมื่นล้านเที่ยวด้วยกันเมืองรองภาคสองวงเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน
เบี้ยงผู้สูงอายุอะไรพวกนี้ มีเยอะเลยครับรวมทั้งกองทุน
พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวปีละ หนึ่งพัน ล้านค่าตอบแทนอปร.
หนึ่งหมื่นล้านรวมวงเงินที่ใช้เนี่ย สองแสนห้าหมื่นล้าน สองแสน
ห้าหมื่นล้าน เอาเอาซะอีกพักหนึ่ง ที่เขาไปแจกแจงการใช้เงิน
และที่มาของเขาเนี่ยนะ พลังประชารัฐ พลังประชารัฐเนี่ย
บอกวงเงินที่ใช้หนึ่งล้านล้าน อะไรบ้างล่ะบัตรพลังประชารัฐ
บัตรประชารัฐ เจ็ดร้อย และฟรีประกันชีวิตประชารัฐวงเงิน
แสนสองหมื่นแปดพัน ล้าน แม่และบุตรธิดาประชารัฐ
แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้าน เบี้ยผู้สูงอายุ
แสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้าน สุขภาพครบวงจร ห้าพัน ล้าน
เอาไปบริหารจัดการน้ำ หนึ่งหมื่นล้าน บริหารที่ดิน สามพัน ล้าน
กองทุนประชารัฐวงเงินปีละหนึ่งแสนล้านบาท
ก๊าซเพื่อประชาชน สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
นี่รวมกันแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งล้านล้านบาท
นี่เป็นข้อมูล จาก สามพักการเมืองใหญ่ที่เขามาแจกแจง
ซึ่งดีครับ เพราะว่าที่หาเสียงออกมาแรกแรกเนี่ย
พูดได้พูดเอา แล้วไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากไหน
แต่ตอนนี้เขาลงรายละเอียดแล้ว ว่า แหล่งที่มาของเงินเขาจะเอามาจากไหน
แล้วเขาจะใช้แต่ละโครงการเนี่ยวงเงินเท่าไหร่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ดีกว่าบอกว่าจะแจกโน่นแจกนั่นแจกนี่แล้วไม่มีฐานงบประมาณรองรับ
เหมือนกับช่วงที่ผ่านมา ทีนี้นอกจากด่านเงินแล้วเนี่ย
ถามว่าจะได้ทำหรือไม่ได้ทำ จะทำได้หรือทำไม่ได้อยู่ตรงไหน
อยู่ที่ด่านที่สองครับ อยู่ที่อำนาจด่านการต่อรอง
ถ้าเป็นรัฐบาลพักเดียวเนี่ยอย่างเพื่อไทย
ถ้าสมมุติว่าเป็นรัฐบาลพักเดียวเนี่ยไม่มีปัญหา
อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะถ้ามีงบประมาณจะทำไม่มีใครขวาง
ในสภาเขาก็มีสอสอมากที่สุด ก็ไม่มีใครขวาง
แต่ถ้า เป็นรัฐบาลผสม อ้าวอันนี้ก็ต้องดูว่า ผสมแบบไหน
ถ้า พักแกนนำมีเสียงเยอะ แล้วพักที่ไปผสม
เอาเสียงเข้าไปเติมนิดๆหน่อยๆเพื่อให้เสียงมันเพิ่มมากขึ้น
อันนี้ อำนาจการต่อรองของพรรคที่ไปเติมเนี่ย มีไม่มาก
นโยบายที่เสนอไปเขาจะเอาหรือไม่เอาเรื่องของเขา
เพราะถ้าไม่เอาคุณไม่ร่วมรัฐบาลเขาไปหาพักอื่นมาร่วม
พักที่เป็นแก่นำเสียงไม่มากพอแล้วต้องอาศัยจมูกคนอื่นหายใจ
ไปยืมมือเพื่อนมาเป็นรัฐบาลด้วยเนี่ย พรรคที่เข้ามาเขาก็มีอำนาจต่อรอง
มากขึ้น ถ้าไม่เอา ไม่เอานโยบายเขา เขาก็ไม่ร่วมด้วย
อ้าวเดี๋ยวก็ยุ่ง ตรงนี้ยาก ไอ้ครั้นบอกว่าจะเอา
นโยบายของทุกพรรคมาเป็นนโยบายกลางของรัฐบาลต้องทำทั้งหมด
เอาเงินมาจากไหน ฉะนั้นค่อยๆจัดลำดับสำคัญก่อนหลัง
ขึ้นอยู่กับอำนาจต่อรองขึ้นอยู่กับการเจรจาหน้างานโน่นล่ะ
ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังว่า
ไอ้ที่เขาหาเสียงหาเสียงกันเนี่ย เราอย่าไปเคลิ้ม ว่า
เขาจะทำได้อย่างนั้นทั้งหมด ปัจจัยมันเยอะครับ
ยกตัวอย่างดูนโยบายกัญชาสิครับ ที่มันเป็นต้นเหตุของความเละเทะ
จนกระทั่งในสภาก็ล่มแล้วล่มอีกเพราะไปติดดักกับดักอยู่กับ
เรื่องพรบกัญชาอันนี้เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างเลยว่า
ถ้าไม่คุยกันเสียให้เข้าใจตั้งแต่ต้นเนี่ย มันก็จะเจอสภาพปัญหาอย่างนี้
ฉะนั้นต้องเคลียร์กันให้ชัด ผมถึงบอกว่า การเมืองเนี่ย
มันเป็นเรื่องของ การสมยอมในผลประโยชน์
ถ้าผลประโยชน์ตกลงกันได้ ไอ้ที่เคยเป็นศัตรูก็กลายมาเป็นมิตร
ถ้าผลประโยชน์ตกลงกันไม่ได้ไอ้ที่เป็นมิตรกันอยู่ดีๆเนี่ย
ก็กลายเป็นศัตรู การเมืองอยู่ตรงนี้แหละครับ
ไอ้ที่อ้างว่าเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเนี่ย
ฟังหูไว้หู อย่าฟังมาก ขึ้นอยู่กับว่าผลประโยชน์เขาลงตัวได้ตรงไหนก็จบตรงนั้น
เอาละนี่ก็ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ